ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงนะคุณผู้ชมสำหรับกรณีหญิงสาวหน้าตาดีคนนึงนะคะ
สองพันสิบแปด ทั้งเรื่องของการเหยียดทหาร
ที่มาทำงานที่บ้านเรื่องการจิกหัวใช้ทหารเยี่ยงธาตุ
ให้ตั้งแต่ปอกทุเรียนล้างรถย้ายบ้านล้างบ้านคือทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็คือเขียนพูดจาคือไม่ดีคนเนี่ยกระหน่ำด่าในโพสต์
เธอต้องปิดเฟซบุ๊กหนีนะคะปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
ทีมข่าวไปเจอกับผู้หญิงคนนึงอืม
บอกว่าเป็นเพื่อนกับป๊อปสาวคนที่อ้างตัวว่าเป็นลูกผู้การ
มีทหารมาทำงานที่บ้านเนี่ยเออเพื่อนเนี่ยนะบอกว่า
รู้จักป๊อปค่ะเป็นเพื่อนเที่ยวกันมาหลายปีแล้ว
หลังเกิดกระแสดราม่าพ่อของป๊อปที่เป็นนายทหารน่ะ
โกรธมากเลยนะทั้งต่อว่าลูกสาวแล้วก็เพื่อนที่สนิทกันว่าเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
ปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนปากไวพูดจาโผงผางแต่จริง
แล้วไม่มีอะไรไม่เคยกร่างกับเพื่อนหรือคุยโวโอ้อวดว่าตัวเองเป็นลูกนายทหาร
จะเห็นก็มีแค่โพสต์แบบนี้ค่ะที่ลงในเฟซบุ๊ก
ไม่ไม่มีนะคะก็คือเห็นตามที่เขาโพสต์แหละค่ะเพราะว่า

จัก เจอตามตามร้านอาหารตามที่เที่ยวอะไรอย่าง
ค่ะก็ทักกันทักทายกัน
ก็เป็นคน friendly นะคะ ก็ก็ไวนะคะ

เขาก็ไม่เคยมาอวดว่าที่บ้านเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่เคยคนที่เข้ามาด่าคุณคิดว่าตัวเองคุณดีแค่ไหนแล้วคุณมาด่าเขาอะ

ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ ปีสามสาขาการตลาดค่ะ งานอดิเรกที่ดิฉันชื่นชอบนะคะ
ก็น่าจะว่ายน้ำออกกำลังกายแล้วก็ที่ชอบมากๆก็คือสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ
ส่วน ก็นักศึกษาปีสามก็ดูวัยรุ่นอย่างที่เพื่อนบอกนะ
แต่คลิปนี้พอฟังไปจบมันเกือบนาทีตอนท้ายเขาคือเขาจะบอกว่าเขาอยากเป็นนายตัวเอง
แล้วเขาก็ไม่ชอบเรียนหนังสือ
คือถามว่าส่วนวิชาที่ชอบไม่มีค่ะเพราะว่าไม่ชอบเรียนหนังสือ
โดนบังคับ แต่เขาบอกว่าครอบครัวพ่อแม่เป็นทหารใช่ไหมพ่อแม่อยากให้เป็นทหารหรือเปล่านะ
คือตอนนี้ข่าวไอ้ที่ตัวเขาโพสต์ว่าเหมือนกับครอบครัวเขาอยากให้เป็นทหาร
แต่ว่าข่าวเนี่ยก็ได้ยินมาหลายอย่างเหลือเกิน
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าจริงแล้วพ่อเขาไม่ได้เป็นทหาร
เพราะว่าผู้ชายคนที่เขาอ้างถึงเนี่ยจริงมีศักดิ์กับเด็กคนนี้คนที่ชื่อป๊อปเนี่ยป๊อปเป็นหลานเขาเฉย
อันนี้ต้องตรวจสอบก่อนคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีอดีตเพื่อนของป๊อปเนี่ยค่ะ
เขาให้ข้อมูลต่างจากเพื่อนคนแรกเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังเลยนะ
เดี๋ยวไปฟังเพื่อนอีกคนนึงของป๊อปที่เขาให้สัมภาษณ์เราทางโทรศัพท์

ไปดูถูกคนอื่นชอบแบบ อวดรวยอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบชอบมาว่าคนอื่นอะว่าเออไม่มีเหมือนมันไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีเพื่อนที่รักเขาอยู่แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาอยู่กับเพื่อนอีกกลุ่มนึงอะเขาเป็นยังไงเราเราไม่ทราบ คือเนี่ยเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าเขารู้จักป๊อกมาเจ็ดปีแต่ว่าคบกันเป็นเพื่อนประมาณสี่ปี
แล้วก็เลิกคบแล้วป๊อปเคยไปทำงานที่เมืองนอกแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับคนไทยที่นั่นด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมเอาจริงนะดิฉันเห็นมีผู้ชายที่อยู่ในชุดทหาร

บอกว่าตัวเขาเป็นทหารเกณฑ์จริงแต่เขาปลดประจำการแล้ว
แล้วที่มาทำงานที่บ้านป๊อปได้ค่ารับจ้างเดือนหนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบข้อได้จริงคู่ขนานไปด้วย

ธันวาคมนี้เดี๋ยวรู้ค่ะว่าป๊อปเป็นลูกใคร ใช่ค่ะ